จากเรื่องนี้เองค่ะเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัฐนิติดิษฐอำนาจ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานเพลิงศพนางสาวอภิกษนาภา
ขันผักแว่นอายุสี่สิบห้าปีที่วัดหนองไผ่
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และคณะเดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะขณะที่ลูกสาวของผู้วายชนอายุสิบเจ็ดปี
วันนี้ทีมแพทย์ พาไปเผาศพคุณแม่ด้วย โดยนอนเตียงของโรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าลูกสาวคนนี้ยังคงได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ
หลังจากถูกยิงสองนัด วันเกิดเหตุค่ะ
ผู้เสียชีวิตเดินทางไปรับลูกสาวที่ห้างแห่งนี้
หลังจากเรียนพิเศษเสร็จในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ยังไม่ทันได้รับประทานค่ะมาประสบเหตุกระดยิง
พากันไปหลบอยู่ที่ห้องแช่เย็น
และจุดนี้รวมอยู่กับผู้ประสบเหตุอื่นเก้าถึงสิบคน
จากจุดนี้มีภาพสุดท้ายของห้องเย็นนะคะ
นางสาวอภิกัสนาภานั่งอยู่และมีลูกสาวนั่งอยู่ข้างค่ะ
โดยห้องที่หลบนี้หรือว่าห้องเย็น
เป็นห้องเดียวกับที่นายอธิวัฒน์พรมศุกร์หรือเดียอายุสิบแปดปี
ใช้มือดันประตูไม่ให้คนร้ายเข้ามาได้
ก่อนจะแชทบอกแฟนสาวว่าปลอดภัยดี
และมีการคุยกันตลอดทั้งคืนจนถึงเช้านะคะ
หลังจากนั้นคนร้ายพังประตูเข้ามาในห้องนี้ค่ะ
ยิงไปที่เดียและผู้หญิงอีกหนึ่งคนจนเสียชีวิต
จากนั้นทุกคนในห้องเย็นพากันวิ่งหนี
โดยนางสาวอภิกษณภายอมเสียสละชีวิต
ใช้ตัวเองบังกระสุนช่วยลูก

ตัวเองเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเย็น
ส่วนลูกสาวถูกยิงสองนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ขณะที่พ่อของครอบครัวนี้นะคะบอกว่าช่วงแรกติดต่อลูกสาวได้
โดยลูกบอกว่าหนาวจะตายอยู่แล้วนี่เป็นการแชทคุยกับคุณพ่อนะคะ
จากนั้นช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้อีกค่ะ
เช่นเดียวกับพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์
เป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนายอธิวัฒน์พรหมสุขหรือเดียอายุสิบแปดปี
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา ที่วัดหนองจิก ตำบลหนองโดน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าอาลัยของครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุตรชายอันเป็นที่รักนะคะ
นายอธิวัฒน์พรหมสุขเป็นบุตรของนายธีรพัฒน์พรหมสุขและนางสาวอนงสมหวังมีพี่น้องทั้งหมดสองคนนายอธิวัฒน์เป็นบุตรชายคนเล็กค่ะ
นายอธิวัฒน์หนึ่งในผู้เสีย ชีวิตในเหตุ กราดยิงที่ นครราชสี มาถือว่าเป็นฮีโร่ของเหตุการณ์นี้ อีกหนึ่งคน ย่อมชมเชยอย่าง ไม่มีข้อสงสัย ด้วย บุคลิก ของการเป็นผู้มี

ใช้มือดันประตูห้องเย็นของห้างเอาไว้

เพราะว่ามีคนอยู่ด้านในรวมประมาณสิบคน
นอกจากนี้นะคะถอดเสื้อของตัวเอง
พันข้อมือห้ามเลือดให้กับอีกหนึ่งคน
ซึ่งเป็นบุคคลซึ่งติดอยู่ในห้องเย็น
คนนี้ถูกยิงแต่สุดท้ายหลบหนีออกมาได้นะคะ
แม้สุดท้ายนายอธิวัฒน์หรือเดีย
จะทานแรงคนร้ายไม่ไหวจนตัวเองถูกยิงเสียชีวิต
แต่ก็ยังทำให้อีกเจ็ดคนที่หลบอยู่ในห้องเย็น
วิ่งหลบหนีคนร้ายไปได้ค่ะ